ประเด็นแรกที่เราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามก็ดึงจากพาดหัวใหญ่แล้วฮะ

เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
หรือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
เขามีคำถามบอกว่าทำไมถึงจะซื้อไม่ได้ถ้าเป็นเงิน
เพราะเงินนั้นซื้อไม่ได้เพราะว่าเป็นภาษีจากประชาชน
แล้วถึงจะเอาไปซื้อได้อย่างไรอันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัย
คือตั้งข้อสงสัยว่าเป็นสื่อของรัฐเป็นหน่วยงานรัฐ
แต่เอาเงินไปซื้อเอกชนเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่า
กับกลุ่มทุนกลุ่มธุรกิจมีส่วนได้ส่วนเสียกันหรือเปล่า
อันนี้นักวิชาการเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ได้มีมันจะส่งผลต่อการทำหน้าที่สื่อสาธารณะ
ในการทำข่าวพวกเกษตรข่าวภาคประชาชนหรือเปล่า
ก็คือรับผิดชอบดำเนินการทางด้านธุรกิจ
เกี่ยวกับการเกษตรกรรม
ครับท้ายสุดแล้วนะฮะนายแพทย์กฤษดา
ออกมาประกาศรับผิดชอบด้วยการลาออก
บอกว่าการพิจารณาตัดสินใจซื้อเนี่ย

ถือว่าทำถูกต้อง
แต่เมื่อเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ก็ต้องรับผิดชอบต่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์นี้
ฟังเสียงของนายแพทย์กฤษดากันฮะ
ถึงแม้ว่าขั้นตอนการดำเนินงานจะถูกต้องทั้งหมดนะครับ

แต่ว่าการดำเนินงานครั้งนี้เนี่ย
กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ
ซึ่งข้อกังวลต่างๆที่มีทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็น้อมรับในคำที่ทุกท่านให้ข้อแนะนำมานะครับ
ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขออภัยในการดำเนินการ

แล้วก็กระทบต่อความรู้สึกของทุกคนเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็ด้วย ด้วยเหตุนี้นะครับ

แต่ว่ากระทบต่อความรู้สึกประชาชน

เป็นไปตามวัตถุประสงค์การจัดตั้งองค์กรหรือเปล่า

แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับการลงทุนอื่นหรือเปล่า

และจริงจะมีการประชุมคณะกรรมการ

ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นอกจากความเคลื่อนไหวที่

คณะผู้บริหารองค์การกระจายเสียง
และแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย
โดยยอมที่จะทบทวนกรอบนโยบายการลงทุน
รวมทั้งยุติการลงทุนในตราสารหนี้ของบางบริษัทด้วย
ซึ่งอาจจะส่งผลให้ประชาชนและสังคม
เกิดความเคลือบแคลงสงสัยค่ะ
และเมื่อวานนี้เองนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

บอกว่ากำลังให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าจะทำหนังสือไปสอบถามข้อที่จริงนะคะ
เพราะว่าสังคมตั้งข้อสงสัยกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็รับมาพิจารณาแล้วก็จะต้องดูต่อไปว่ามีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน
ขณะที่นายพิสิทธิลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสตง.
ก็ระบุว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล
เนื่องจากมีเงินจากภาษีบาปสนับสนุนเพิ่มขึ้นทุกปี
แต่ผู้บริหารกลับชี้แจงว่าเงินไม่เพียงพอต่อการใช้บริหารองค์กร
จึงเป็นสาเหตุให้ต้องนำเงินไปลงทุนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
สตงจึงต้องขอพิจารณาถึงความเหมาะสมและก็ความมีประสิทธิภาพ
ว่าจะได้ผลสรุปภายในสองสัปดาห์นี้นะครับ

แล้วก็ไม่ใช่เป็นการซื้อขายหุ้นแต่ว่าเป็นการซื้อขายตราสารหนี้

ค่ะหุ้นก็คืออธิบายง่ายก็คือนำเงินไปให้บริษัท
บริษัทนี้จะเอาไปลงทุนอะไรก็ได้
มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเพราะเราก็รับทราบนโยบายบ้าง
ไม่รับทราบนโยบายบ้างในการลงทุนด้วยการซื้อหุ้นขายหุ้นไปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตราสารหนี้ก็คือเป็นการทำสัญญา
ระหว่างบริษัทที่เราจะลงทุนกับเรา
เราถือว่าเป็นเจ้าหนี้ผู้ที่ได้รับเงินเราไป
ถือว่าเป็นลูกหนี้จะต้องนำเงินไปบริหารให้ได้ออกดอกออกผล

นะฮะทางคุณหมอกฤษฎาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ไม่ใช่ใช้คำว่าซื้อขายหุ้นแต่ใช้คำว่าซื้อขายตราสารหนี้
มีความเสี่ยงต่ำกว่าในการเล่นหุ้นพูดง่าย

แม้ว่าทางผอเองจะประกาศยุติการทำหน้าที่แล้วก็ตามนะครับ